เอาล่ะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของชุดกีฬาละเมิดลิขสิทธิ์กันหน่อยนะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมคงเคยเห็นกันบ่อยแหละ

ใส่เสื้อแมนยูลิเวอร์พูล
มีแน่ใส่เวลาไปเชียร์บอลไปนู่นไป

ทหารพรานกองกำลังบุรพานะคะจับกลุ่มคนขับรถกระบะกำลังขนชุดกีฬา
ละเมิดลิขสิทธิ์เยอะขนาดนี้คุณผู้ชมมูลค่ากว่าสามล้านบาทนะคะ
คือเขาขนจากชายแดนจะ มาส่งในกรุงเทพนี่แหละค่ะ ค่ะ
เสื้อผ้าชุดกีฬาทีมสโมสรฟุตบอลชื่อดังของไทยและต่างประเทศ
ละเมิดลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้ากว่า หกพันหกร้อย ชุด มูลค่ารวมกว่า สาม ล้านบาทนะคะ
นี่ก็เป็นของกลางที่ทหารพรานชุดเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบสอง กองกำลังบุรพาตรวจยึดได้
หลังสืบทราบว่ามีขบวนการลักลอบขนสินค้าเถื่อนและสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์จากกัมพูชา
ข้ามชายแดนมาเลยเข้ามายังฝั่งไทยแล้วก็มาส่งขายให้กับในทุนในพื้นที่กรุงเทพ
ชุดปฏิบัติการลาดตระเวนตามถนนสายบ้านกุดหินคลองน้ำใส
จนไปถึงทางแยกเข้าหมู่บ้านกุฎหินอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
ก็พบรถกระบะต้องสงสัยค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยเรียกให้หยุดเพื่อตรวจสอบ

เร่งเครื่องรีบขับหลบหนี
แต่เจ้าที่นำรถยนต์ไปจอดขวางถนนก็สกัดจับเอาไว้ได้
นายอนุสรแซ่ตั้นคนขับรถบอกว่าเป็นเพียงคนรับจ้างขับรถเท่านั้นเอง
ได้ค่าจ้างเที่ยวละพันบาทมีในทุนเป็นคนไทยไม่รู้ว่าชื่ออะไร
ว่าจ้างให้ขับรถไปรับของที่ชายแดน
แล้วก็นำไปส่งให้กับคนที่ชื่อรัฐเป็นคนไทย
รู้แค่ว่าชื่อรัฐไม่รู้ชื่อจริงไม่รู้นามสกุล
ให้มาส่งในกรุงเทพติดต่อกันทางโทรศัพท์เท่านั้น
แต่ก็ไม่ยอมเปิดเผยว่าในทุนจริงน่ะคือใคร
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าต้องไปส่งสินค้าที่ไหนยังไง
เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวไว้นะคะพร้อมของกลาง
ส่งให้ในด่านสุรกากรอรัญญประเทศนำไปดำเนินคดี
แล้วก็จะมีการสอบสวนเพื่อขยายผลให้ถึงตัวในทุนรายนี้ต่อไปค่ะ